ดูเรื่องของลูกค้าทำทีเป็นลูกค้าดีกว่า

ปรากฏว่ามีแม่ค้าขายเสื้อเมืองโคราช
เอาหลักฐานกล้องวงจรปิดนี่แหละมายืนยันเลยบอกว่ามีลูกค้าสาวใหญ่คนนึงค่ะ
ก่อเหตุขโมยชุด

คือแบบเร็วสุดสุดอะ ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยก่อเหตุกลางวันแสกแล้วกล้องวงจรปิดมันจับภาพชัดเจนนะคุณ

นี่นี่อันไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยยังไงยังไงม้วน
เฮ้ยงงทำไมเอาไปทั้งไม้แขวนอะ

แขวนไว้ก็เป็นหลักฐานไงว่าเอาชุดหายไปไหน ไปทั้งอันเลยดีกว่านะคะ
เนี่ยกล้องวงจรปิดก็จับภาพภายในร้านของเสื้อร้านขายเสื้อผ้านะคะ
สาวใหญ่คนนี้ผู้ก่อเหตุเนี่ยทำทีมาเดินเลือกซื้อ
หันหลังไปค้นหาเสื้อผ้าให้เธอเนี่ยแหละ ฉกเสื้อพร้อมไม้แขวนม้วนเหน็บรักแร้
แขนเนี่ยก็เอาหนีบเอาไว้แบบอย่างเนียนเลยอะค่ะแล้วก็ควักกระเป๋าเงิน
เตรียมจะจ่ายค่าชุดชั้นในแต่ปรากฏว่าคือแม่ค้าหา
ชุดที่ลูกค้าอยากได้ไม่เจอลูกค้าก็เลยบอกว่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็แล้วกันแต่ว่าได้ไปแล้วอะค่ะ
อันนั้นไม่ได้ซื้อด้วยเอาไปเปล่าหนีลอยนวลนะคะ
เป็นช่วงเวลาที่เพิ่งจัดร้านเสร็จใหม่ๆเลยยังไม่ค่อยมีลูกค้าเห็นไหมคะ

คนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะที่แม่ค้าเผลอแล้วลงมือ
ตอนแรกแม่ค้าบอกไม่รู้หรอกค่ะว่าเสื้อมันหาย
จนกระทั่งรุ่งขึ้นจัดร้านสังเกตเห็นเอ๊ะ
มันหายไปจากจุดที่เคยวางเอาไว้คือเธอจัดร้านทุกวันเธอจำได้ไงว่าอะไรอยู่ตรงไหน

เสื้อผ้าที่คนร้ายได้ไปนะคะมีเสื้อสำเร็จรูปของผู้หญิงสีขาวหนึ่งตัวราคาสองร้อยเก้าสิบบาท
เสื้อสำเร็จรูปผู้หญิงสีส้มหนึ่งตัวสองร้อยเก้าสิบบาท
และยังมีเสื้อลูกไม้เนื้อดีสีดำอีกหนึ่งตัว พันสองร้อย บาท

แล้วเออ หนีบเนียนเนียนออกไปนะคะ ทีนี้ช่วงบ่ายเขาก็ยัดเข้าไปได้
พอลูกค้าไม่ค่อยมีคือเธอเอกใจแล้วว่าเอ๊ะเสื้อตรงนี้ที่มันเคยอยู่ตรงนี้มันหายไป
เธอก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดย้อนดูเท่านั้นแหละ
พพฤติการคนร้ายตามคลิปนี้เลยนะคะ
หลังจากนั้นค่ะ ก็มีการแจ้งเจ้าของร้านคือป้าบัวหลันนะคะ
ให้นำคลิปนี้ไปแจ้งความที่สภ.ด่านขุนทดตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันเดียวกัน
แต่ก็ยังไม่เห็นตำรวจมาตรวจสอบดูที่ร้านกลัวว่าจะจับคนร้ายไม่ได้
เลยอยากให้สื่อมวลชนช่วยนำเสนอคลิปนี้อีกทาง
เพราะว่ากลัวว่าจะไปก่อเหตุซ้ำด้วยนะคะฟังเสียงของแม่ค้าหน่อยค่ะ
ใช่ใช่ เห็นว่าคนที่มาขโมยนี่ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นลูกค้าประจำนี่ครับ ใช่เหมือนลูกค้าประจำในตลาดเขาเห็นหมดแล้วเขาจำได้แต่ว่าเขาเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึง ใช่ใช่หาไม่ยากค่ะ หาไม่ยากเนาะ เนี่ยค่ะแม่ค้าก็เล่าให้ฟังนะคะ
ร้อยตำรวจเอกปรเมศสอนเพชรรองสารวัตรสอบสวนสภ.ด่านขุนทดก็บอกว่า
คือได้รับแจ้งความไว้แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็รับไว้เป็นคดี
ทีนี้ขั้นตอนก็คือต้องสอบสวนข้อเท็จจริง
สืบสวนสอบสวนติดตามคนร้ายเพื่อมารับโทษตามกฎหมายต่อไปนะคะ
อาจจะใครเห็นใครเห็นรูปภัณฑ์สันธาร
ก็เตือนภัยแม่ค้าด้วยกันเอาไว้ด้วยนะคะหรือว่าแจ้งเบาะแสก็ได้
โอ้โห นี่คือทุกข์ของพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะ
วันขายของก็ยากแล้วยังมาเจอกันแบบนี้อีกมิจฉาชีพค่ะ